ลุงนูนหรือว่าลุงมนูนนั่นแหละ
ลุงเป็นอะไรไม่รู้ท้องยุบลงไปแบบนี้

เว้าลงไปเยอะขนาดนี้จนเมียลุงอะ

โดนผีสิงและกินไส้ไปหมดแล้วหรือเปล่า
นี่ค่ะคุณป้าเนี่ยคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับลุงนูนเนี่ยนะคะ
มนูลเหล็กไหลอายุห้าสิบปีลุงป่วยติดเตียงนะ
ตอนนี้ต้องให้อาหารทางสายยาง
แล้วดูสิตรงหน้าท้องอะคุณผู้ชมโหเห็นแบบนี้แล้วคือ
มันก็เกิดคำถามว่านี่เกิดอะไรขึ้น
คุยกับคุณป้าหน่อยคุณป้าจำเรียงเล่าให้ฟังบอกว่าลุงแกเนี่ยป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตกตั้งแต่ ยี่สิบ เมษาปีที่แล้ว ตอนนั้นนะ หนูเอ้ยตอน
เอาตัวส่งโรงพยาบาลหัวใจลุงนูนแกหยุดเต้นเลยนะหมอต้องปั๊มหัวใจมาจนหัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง

กลับมามานอนอยู่บ้านก็เป็นอย่างที่หนูเห็นนี่แหละ
ครับ แต่เรื่องที่ป้าแปลกใจอะนะ
ตอนที่ย้ายลุงแกออกจากโรงพยาบาล
ลุงแกน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะเป็นสามเท่า

เพิ่มขึ้นจากตอนที่อยู่โรงพยาบาล
พอกลับมาถึงบ้านฝันเห็นสัมภเวษี
ฝันเห็นผีตัวใหญ่ดำเลยนะ
แล้วบางทีหลานชายก็มาส่องดูที่ประตู
หลานบอกบอกว่ามีผีอยู่ในห้อง
นี่ค่ะแล้วช่วงที่รักษาตัวนะ
โอ้ยลุงแกเนี่ยไม่ได้กิน
คือบอกเลยอะแบบไม่ได้กินแทบจะไม่ได้กินแบบอย่างนมอะไรอย่างนี้
ไม่ได้กินเลย ห้าวันก็อยู่ได้
มาสังเกตเห็นช่วงหลังเอ๊ะท้องของลุงทำไมยุบลงไป
เหมือนตับไตไส้พุงหายไปไหนหมดน่ะ
ตกกลางคืนจะมีกลิ่นกลิ่นเหม็น

แล้วรู้สึกเลยนะป้าบอกว่าหน้าตาของลุงเนี่ยเปลี่ยนไป

ให้อาหารทางสายยางทีนะก็จะมีอาการขนลุกตัวสั่น
เนี่ยป้าว่านะลุงน่าจะโดนสัมภเวสีตามมาจากโรงพยาบาลหรือเปล่า

ยิ่งกว่านั้นนะมีคนมาทักด้วยว่าเนี่ยไม่ใช่ลุงหรอก
แต่เป็นผีแขกที่มาสิงร่าง

ยังทับเนี่ยเห็นไหมหัวเตียงยังมีผ้ายันแดงอยู่เลยค่ะ

เราก็เชื่อแล้วเรามานอนเนี่ยนะเราฝันว่ามีคนตัวใหญ่อะ

เราก็เลยถามบอกว่าโอ้ทำรุนแรงอะไรขนาดนั้น
เขาก็บอกว่ามันเอายาไปเขาว่าอย่างนี้เนอะ
เราก็เลยบอกเขาไม่เล่นยานะ
บอกมันเอายาไปแล้วเขาก็เรียกอีกสองคนตัวเล็กอะนะ
มันไปกับเขาก็บอกไปเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่

ก็เป็นสัมภเวษีตามมาจากโรงพยาบาลด้วย
และอันนี้เป็นแขกอินเดียเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน

ให้หมอปลามาช่วยดูหน่อยเพราะไม่อยากให้เขาทรมาน
เพราะเขาเข้าออกอยู่ตอนนี้เพราะร่างอย่างนี้แล้วไง
เขาก็เข้าออกเราก็สงสารเนอะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขามีเวรมีกรรมอะไรกันไว้อย่างนี้
แล้วตอนนี้ป้าบอกว่าป้านะต้องย้ายให้แม่ไปอยู่บ้านญาติก่อน
เพราะว่ากลัวไงเดี๋ยวจะโดนวิญญาณที่อยู่ในร่างลุงน่ะ
ไปสิงในแม่อีกหรือเปล่าแล้วอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อยนะคะ
หมอปลาเนี่ยเห็นเคสนี้แล้วนะแล้วหมอปลาบอกว่า
อันนี้ยังไม่ได้ฟันทงว่ามาจากอาการป่วย
หรือว่ามาจากอะไรกันแน่แต่ที่แน่เดี๋ยวเย็นนี้
เดี๋ยวหมอปลาจะไปบ้านของลุงนูนค่ะ
ไปดูหน่อยซิว่าสรุปแล้วเนี่ยคืออะไรกันแน่
เออแต่ท้องมันยุบลงไปเยอะมากเลย
ปกติเวลาเราเห็นอะไรนะมีอะไรแฝงร่างท้องจะป่องขึ้นมาใช่ไหม